เรื่องราวบนโลกโซเชียลมีมากมายให้ติดตามกันเช่นเคยค่ะ

เมื่อวานนี้หลายคนอาจจะมีโอกาสได้ดาวน์โหลดแล้วนะคะ
ฉันเกิดในรัชกาลที่ เก้า นั่นเอง
ดาวน์โหลดฟรีนะคะเพื่อเป็นการน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
เมื่อวานแอบเห็นแล้ว เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยเวลามีอะไรใหม่ๆมา
แล้วก็กดเข้าไปดูว่าอุ้ยมีสติ๊กเกอ
โหลดได้ฟรีหลายคนโหลดแล้วนะคะ
แล้วก็จะเป็นคำพูดเป็นลักษณะที่เราพูดกันบ่อย
เรื่องของความพอเพียงลักษณะแบบนี้เนี่ย
หลายคนเนี่ยส่งมาให้ดิฉันแล้วเห็นแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ดาวน์โหลดง่ายมากแค่ส่งสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์นี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดฟรี
ดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม
อายุการใช้งานเนี่ย เก้าสิบ วันค่ะ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
จะเปิดให้ผู้ใช้งานดาวน์โหลดเมื่อวานเป็นวันแรกค่ะ
มีการเลือกคำพูดที่คนไทยอยากใช้มากที่สุด

ทำดีถวายพ่อของแผ่นดินฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า
แล้วก็มีอีกมากมายนะคะ เลือกใช้กันได้เลยค่ะ